สองสามีภรรยาชาวสวนมะขามจังหวัดเพชรชบูรณ์
เตือนภัยนะครับหลังจากลูกค้านำแบงค์พันธุ์ปลอม

และตัวพ่อค้าก็ทอนเงินไปให้ตั้งเก้าร้อยบาท

เก้าร้อยพันหนึ่งนั้นก็ไม่ได้ด้วยเพราะเป็นแบงค์ปลอม
พอรู้ว่าเป็นของปลอมรู้สึกเสียใจและเสียดายเงินมาก
เพราะกว่าจะหาเงินได้พันหนึ่งน้ำพักน้ำแรงนะคุณ

กว่าจะปลูกต้นมะขามจนโตกว่าจะผลออกกว่าจะขายได้สิบถุง
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านสองสามีภรรยาในตำบลซับเปิบ
พบนายคิดม่วงจำปาอายุห้าสิบสี่ปี
แล้วก็นางสันติม่วงจำปาอายุห้าสิบสามปี
สองสามีภรรยาชาวสวนมะขามหวาน
ก็เอาแบงค์พันธุ์ปลอมมาโชว์ผู้สิทธิ์ข่าวเลยนะครับ
และเปิดเผยบอกว่าเขาและภรรยามีอาชีพทำสวนมะขามหวาน
และจะนำมะขามหวานใส่รถกระบะตระเวนขายตามต่างจังหวัดไปเรื่อย
พอมะขามหมดก็กลับมาเอาที่สวนกระทั่งรอบสุดท้ายรอบล่าสุดนะฮะ
นำมะขามหวานไปขายที่ตลาดสดแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดบุรีรำ
ก็ปรากฏว่ามีประชาชนสนใจมาซื้อมะขามหวานเจ้าเขาเป็นจำนวนมาก
กระทั่งช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งได้ลูกค้ากลุ่มหนึ่ง
เดินมากันเป็นกลุ่มเลยประมาณสิบกว่าคน
ก่อนจะมาขอซื้อมะขามหวานไป หนึ่ง กิโลกรัมในราคา หนึ่งร้อย บาท
จ่ายมาเป็นแบงค์พันธุ์ตัวพ่อค้าเองก็ยังไม่ทันที่จะตรวจสอบแบงค์ใช่ไหม
ตอนนั้นขายดิบขายดีอยู่นะครับก็ทอนเงินกลับไปเก้าร้อยบาท
ขณะนั้นยังไม่เอกใจอะไรและสังเกตเห็น
แล้วก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากนะครับ
เนื่องจากคนเยอะนะครับและกำลังขายดิบขายดีอย่างที่บอกไป
กระทั่งเก็บร้านก็เลยนำเงินออกมานับ
ซึ่งก็มีทั้งธนบัตรชนิดต่างรวมกันหลายพันบาท
แต่พอสังเกตแบงค์พันใบหนึ่งดี
กลับพบว่ามีลักษณะผิดปกติ คือเทียบขนาดคุณ
ขนาดมันเล็กกว่าแบงค์พันธุ์ทั่วไป
เนื้อกระดาษพอรูปดูมันหยาบพอนำไปจุ่มน้ำ
โอ้โหคุณของปลอมแน่นอนเพราะว่าเนื้อกระดาษมันไม่ดี

คือถ้าเกิดเป็นของจริงจุ่มน้ำยังไงมันก็ไม่ขาด
เออนะครับแต่นี่ยุ่ยเลยนะครับ

จึงนำแบงค์พันธุ์ปลอมกลับมาที่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วย

เพื่อนบ้านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โห

แต่ขนาดมันไม่เท่าแบงค์พันธุ์จริงนะครับ
นี่แหละครับพี่คิดกับพี่สันติสามีภรรยาเนี่ย
ก็เลยเตือนหน่อยนะฮะฝากเตือนให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย

ขอให้ตรวจสอบธนบัตรที่ได้รับมาให้ดี

ขายมะขามหวานตั้งสิบถุงเลยนะครับ